คุณผู้ชมคะนายกรัฐมนตรีระบุว่าเห็นด้วยนะคะ
ที่จะมีการตั้งคณะกรรมการปรองดองขึ้นมาเพื่อสร้างความปรองดองในระยะเริ่มต้น
แต่จะใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ตามข้อเสนอของนายมีชัยฤชุพันธ์หรือไม่
ก็ต้องให้ทางฝ่ายกฎหมายพิจารณาเรื่องนี้ก่อนค่ะ
ก็ให้ฝ่ายกฎหมายหารือสตชมานะ
ก็ผมก็รับทราบ ยังไม่รู้ไม่รู้รับทราบ
ก็เดี๋ยวให้ฝ่ายกฎหมายเขาว่ากันมาก่อนนะ
ผมก็ต้องให้ฝ่ายกฎหมายเขาพิจารณาของรัฐบาลก็มีอาจารย์วิษณุไง
ก็เดี๋ยวไปคุยกันมา มันจำเป็นแค่ไหนอย่างไร

ไม่มีส่วนตัวไม่มียังไม่มีอะไรส่วนตัวไม่มี
ปรองดองก็ผมบอกแล้วไง ผมถึงบอกว่ามันต้องมันต้องมีการปรองดอง
มันต้องมีคณะกรรมการปรองดอง ที่จะต้องทำในระยะเริ่มต้น
ไม่ใช่ว่าจะเป็นนิรโทษหรือโทษไม่ใช่
เอาคนมาสู่กระบวนการปรองดองกับใครบ้าง
แล้วกฎหมายมันอยู่ที่ไหนผิดกฎหมายตรงไหนหรือเปล่า
ก็มาดูการกรองอีกทีแล้วถึงจะไปสู่ขั้นต่อไปก็คือว่า
ถ้าไม่จำเป็นท่านคงไม่เสนอมา
หาทางให้ทำให้มันเดี๋ยวหาไม่เป็น
อะไรก็ทำไม่ได้ทั้งนั้นไม่เป็นธรรมทุกเรื่อง

ประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.
เปิดเผยว่าการประชุมสปทในวันที่ เจ็ด มกราคม
จะเปิดให้สมาชิกอภิปรายเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูล

ส่วนการประชุมในวันที่ แปด มกราคม
จะพิจารณารายงานของคณะกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

การศาสนาคุณธรรมและจริยธรรม
ที่จะเสนอตั้งกระทรวงกีฬาขึ้นมานะคะ

เพราะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เห็นด้วย

ก็ควรใช้มาตรา สี่สิบสี่ ดำเนินการ

โดยยืนยันว่าการทำงานของสปทวางแผนไว้ล่วงหน้า

ขณะที่นายนพดลปัธมาอดีตรัฐมนตรีว่า

หรือสารรัฐธรรมนูลผ่าทางตันทางการเมือง
โดยระบุว่าขัดต่อหลักการประชาธิปไตยสากลค่ะ
ที่ยึดหลักความสูงสุดของรัฐสภา
เพราะปัญหาทางการเมืองต้องแก้ด้วยการเมืองในรัฐสภา

ที่มีอำนาจหน้าที่วินิจฉัยปัญหาข้อกฎหมาย
ตัดสินประเด็นการเมืองย่อมมีทั้งผู้เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
เหมือนดึงองค์กรอิสระเข้าไปสู่ความขัดแย้งทางการเมือง

และยอมรับการตัดสินใจขององค์กรอิสระในเรื่องอื่นได้
คุณผู้ชมสามารถติดตามคำให้สัมภาษณ์
ของนายกรัฐมนตรีฉบับเต็มได้นะคะ